คุณผู้ชมมาให้กำลังใจกันต่อนะคะกับคนในวงการบันเทิงค่ะ
คนแรกนี่เราส่งกำลังใจตลอดเลยนะคะพี่อ๊อฟพงพัฒน์ค่ะ
อย่างที่ทราบนะคะก่อนหน้านี้ก็ล้มป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ
ล่าสุดนะคะพี่อ๊อฟออกงานให้เราได้อัปเดตอาการแล้วค่ะคุณผู้ชม
สดใสขึ้นหล่อขึ้นนะคุณผู้ชมพี่อ๊อฟบอกนะคะว่าจากที่ล้มป่วยเมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะ
ตอนนี้ร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วค่ะแม้ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ต้องทำกายภาพบำบัดนะคะแต่ว่าก็ได้ใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะ
ตอนนี้ร่างกายซี่ขวาที่เป็นอมพลึกเริ่มดีขึ้นตามลำดับค่ะเนี่ย
ก็จะโชว์ให้ดูว่าแขนขามันเคลื่อนไหวได้แล้วค่ะ
ในขณะเดียวกันนะคะก็ฝึกใช้มือซ้ายเขียนหนังสือมือซ้ายได้แล้วด้วย
ส่วนโอกาสที่จะหายขาดพี่อ๊อฟบอกว่าโรคที่เป็นแต่ละคนไม่เหมือนกัน
บางคนหายเร็วนะคะบางคนอาจจะเป็นตลอดชีวิต
ส่วนตัวพี่อ๊อฟเองก็ไม่ได้เขาก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าจะอยู่ในระดับไหน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้คือการให้กำลังใจตัวเองอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
ไปฟังเสียงพี่อ๊อฟพงพัฒน์กันหน่อยค่ะ
ได้รับกำลังใจจากตัวเรานี่แหละสำคัญที่สุด
และนอกนั้นก็ครอบครัวและคนรอบข้าง
ที่ผ่านมาเราสุดโต่งอะ ค่อนข้างสุดโต่งในเรื่องของการทำทุกอย่าง
นอนน้อย ทำงานเยอะ งานก็ทำทั้งคอนเสิร์ต ทั้งหนัง ทั้งละคร ทั้งแสดง ทั้งกำกับ มันเกินมนุษย์
ล่าสุดมีผลงานนะคะเล่นเป็นแม่ของนางเอกในบุภเพสันนิวาสสอง
นี่แม่ไก่คนนี้แหละค่ะ คือแม่ไก่ในชีวิตจริงตอนนี้เพิ่งผ่านการรักษามะเร็งเต้านมมาปีนึงแล้วนะคะ
คือตอนนั้นเป็นระยะที่สองเข้าสู่ระยะที่สามค่ะ
อาการล่าสุดค่ะได้ผ่าเอาก้อนเนื้อร้ายตัวนั้นออกแล้วนะคะ
สู้กับการรักษาขนาดนี้นะคะป้าไก่บอกว่ามีสิ่งที่เป็นห่วงมากกว่าร่างกายตัวเองก็คือลูกชาย

มีโมเมนต์หนึ่งไม่ได้กลัวความตายแต่กลัวว่า ลูกฉันจะใครจะดูลูก
คือลูกโตแล้วนะแต่คนเป็นแม่เนาะ ยังไงก็แบบว่าลูกอะฉันอยากอยู่ใกล้ลูก
ถึงขนาดว่าตอนสวดมนต์บอกท่านบอกท่านพญายมเสด็จพ่อ
ถ้าลูกตายอะลูกขอไปวิญญาณมาเป็นเจ้าที่ที่บ้านก่อนได้ไหมให้มาดูให้มาดูลูกชายก่อนได้ไหมอย่างนี้เลยอะ
แต่เห็นสีหน้าสีตา โอ้นะคะ หายแน่นอนแหละป้าไก่สู้ๆนะคะ คิดบวกนะค่ะ
ก็ความเป็นแม่นะคะ ก็เป็นห่วงลูกเป็นธรรมดา แต่ว่าสิ่งอื่นใดคือขอให้ป้าไก่นะคะ แข็งแรงทุกวันเลยนะคะ อืมค่ะอืม ใช่ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับ
ชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตาม
ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ